คุณปอทฤษฎีก่อนเลยคุณ เชิญค่ะคุณคะ ครอบครัวสหวงนี่ก็ทำบุญครบรอบหนึ่งปี
การจากไปของปอทฤษฎีเร็วมากเลยเนาะ

ภรรยาของเขา ของปอบอกว่าหนึ่งปีอะ ครับ
รู้สึกว่าเวลาผ่านไปช้ามากแต่เขาก็ยังคิดถึงกันทุกวัน
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมทุกวันนี้กายเขาไม่อยู่แต่ก็ยังมีกำลังใจที่เคย

ทำไมอะ ทำไมถึงหาวฉันไม่เข้าใจในการอ่านข่าว

คุณไปเจอที่ไหน อ๋อเมื่อวันซืน คุณบอกเมื่อวานผมก็เลยงง ก็ที่บุรีรัมย์ไง เมื่อวันซืน
คุณนี่ innocent เนาะดูคุณจิตใจอ่อนโยน
ที่จริงคุณจะจิตใจหยาบช้าจะได้ไหม

เขาเหมารถ เขาเหมารถบัสไปกันเลยนะพี่

คือเขาบอกทุกวันนี้ปอก็ยังมาดูลูกเขาอยู่นะ
บางทีเด็กมะลิตอนกลางคืนก็ยังชี้อยู่ว่าเนี่ย

แล้วพอแบบอย่างมะลิไปเข้าห้องน้ำ

อะไรอย่างเงี้น่าสงสารพอฟังฟังที่เขาเล่าให้ฟัง

แล้วเขาเห็นรูปพ่อเขาทีไรเขาก็จะบอกว่าเนี่ย
ทฤษฎีสหวงแล้วเด็กอะไรร้องเพลง

เก่งน่ารักมาก เด็กร้องเพลงพระมหาชนกได้อะ

เขาร้องได้หมดเลยในขณะที่พ่อของป๊อบอกว่า

เป็นอย่างมากที่เห็นแฟนคลับและประชาชนเนี่ย
เดินทางมาร่วมทำบุญครบรอบหนึ่งปี

ขอบคุณแฟนคลับที่ร่วมกับปลูกต้นมะลิ

แล้วรู้สึกว่ารักปอมากขึ้นเลยอะ
เขาซื้อที่ดินแล้วเขาก็เอาชาวนา

เอาที่ที่ไม่มีที่ดินมาปลูกนาน
บ้านบ้านเขาแล้วก็ให้ทุกคนเก็บเกี่ยวผลไป นี่เราเคยสัมภาษณ์ปอตั้งแต่สมัยตอนที่เขา
ยังมีชีวิตอยู่ตั้งแต่ไปค้างคืนกับซุปตาจนกระทั่งมารายการสามแซ่บมา แต่ผมอะขอขอโทษนะไม่รู้ว่าสมควรจะพูดหรือเปล่านะ
แต่พอดีว่าผมได้คุยกับคุณโบวันนั้นนะฮะ

คุณปอยังยังรู้ยังรู้ตัวอยู่นะ ยังรู้ตัวอยู่ เขารู้เหรอ

แล้วปอเขาก็ยิ้มพยักหน้าอะไรอย่างนี้

คือผมฟังคุณโบพูดแล้วผมรู้สึกว่า

ผมรู้สึกแบบโอ้โหใจมันแป้วอะ

ไม่ผมต้องดูแลลูกไปถึงแปดสิบเก้าสิบนะคุณมดดำ
ตบปากนะ เธออย่าเพิ่งรีบไปไหนนะ
กำลังพูดถึงเรื่องเล่าอยู่ ฉันตบให้นะ